คุณผู้ชมคะต้องมาเตือนกันหน่อยสำหรับข่าวนี้ค่ะ
ใครที่ซื้อรถมือสองจากเต็นต์รถต้องระวังให้ดีนะคะ
ทางตำรวจเขาบอกแล้วว่าคนซื้อเนี่ยควรที่จะดำเนินการเอกสาร
กับทางกรมการขนส่งทางบกด้วยตัวเอง
เพราะไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อค่ะ
เพราะว่ามีกรณีที่คนขายรถที่เต็นต์รถมือสองเนี่ย
เขานำรถที่หนีไฟแนนซ์แล้วก็รถที่สวมทะเบียนคือเป็นทะเบียนปลอม
นำไปขายในเต็นต์แล้วก็ขายในราคาที่ค่อนข้างจะถูก
ถูกกว่าเต็นต์อื่นถูกจนผิดสังเกตนะคะ
คนก็หลงเชื่อไปซื้อแต่ปรากฏว่าก็เป็นรถที่หนีไฟแนนซ์มานะคะ
ทางตำรวจกองปราบรามก็ไปจับกลุ่มพ่อค้าขายรถมือสองย่านห้วยขวางค่ะ
แล้วก็ได้ของกลางอย่างที่เห็นเป็นป้ายทะเบียนปลอมสี่แผ่น
สมุดคู่มือทะเบียนรถยนต์หนึ่งเล่ม

และโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนี่เป็นของกลางนะคะที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามยึดได้จากนายทัชพงษ์เฟื่องฟูสุวรรณ
ขายรถมือสองย่านห้วยขวางเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
การจับกลุ่มในครั้งนี้เพราะว่าตำรวจเขาไปรู้เบาะแสมาว่า
นายทัชพงศ์มีพฤติการขายรถในราคาถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
เขานำรถที่หลุดจำนำหรือรถหนีไฟแนนซ์ไปจอดขายที่เต็นท์รถ
แต่พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นการปลอมแปลงแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
สมุดคู่มือจดทะเบียนก็มีการปลอมแปลง
รวมถึงใบชำระภาษีรถยนต์ก็ถูกปลอมแปลงเหมือนกัน
คือทำเป็นเหมือนเอกสารจริงเลยค่ะ
ทัชพงศ์ก็พกบัตรประจำตัวขององค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐด้วยนะ
แล้วบัตรนี้เนี่ยเขาก็เป็นการอำพรางหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับ เจ้าหน้าที่เขาเจอรถที่ขายอยู่ในเต็นท์รถเต็นท์นี้เนี่ย
อีกกว่าสิบคันเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นรถที่หนีไฟแนนซ์

พันธุ์ตำรวจเอกอรุณวชิระศรีสุกัญญา
ผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบรามก็เลยฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะ
ว่าใครที่ไปซื้อรถมือสอง
เต็นต์รถต่างควรเดินเรื่องเอกสารที่กรมการขนส่งทางบกด้วยตัวเอง
อย่าให้เต็นต์เป็นคนดำเนินการให้ค่ะ
หรือเป็นรถที่สวมทะเบียนได้นะคะ